คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้
เจ้าหน้าที่ไปล้อมบ้านนักค้ายาเสพติด
ญาติเอ่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ย

เรียกเรียกอยู่ชั่วโมงนึงไม่มีใครขาน
ไม่มีใครตอบก็เลยต้องบุกเข้าไปแบบนี้ฮะ
ก็อยู่ข้างในนี่นะทำไมต้องให้พี่เขาถีบประตูเข้าไปด้วย
นี่คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ถีบพังประตูเข้าไป
จับตัวนายประพานรภาอายุสี่สิบสองปี

หลังจากเจ้าหน้าที่ปิดล้อมเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่ก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมามอบตัว
นายประพานี่นะครับคุณผู้ชมมีหมายจับของสารอาญาจังหวัดเบตง
ในความผิดฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าหรือแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
มีปริมาณสารบริสุทธิ์เกินยี่สิบกรัมขึ้นไป
แล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่๑
ตะบนยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยาลาครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกหลายอย่าง
ตำรวจต่อชดกองร้อยเฉพาะกิจต่อชดที่สี่สี่
ส่วนที่กำลังกับตำรวจสพยรมแล้วก็มีฝ่ายปกครองอำเภอเบตงด้วยนะครับ
ไปปิดล้อมตรวจค้นสิครับเคาะประตูเรียกไม่เปิดไม่ขาน
เจ้าหน้าที่จึงเรียกนะฮะผู้ใหญ่บ้านกับญาติของนายประพาน่ะ
อ้าวเจ้าหน้าที่เรียกไม่ออกช่วยเรียกหน่อย
เรียกกันไปเรียกกันมาผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง
ประพาก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดประตูออกมา
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจพังประตูเข้าไปด้านในครับ
พบนายประพาอยู่กับภรรยาของเขา

ประพายอมรับใช่ครับผมเป็นบุคคลในหมายจับจริง
เมื่อตรวจค้นในบ้านนะครับพบปืนอัดลมหนึ่งกระบอก
กล้องเล็งสำหรับติดปืนสี่อันแล้วก็อุปกรณ์การเสพยาเสพติด
ก็เลยคุมตัวแล้วก็ของของกลางเนี่ยนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสพยรมดำเนินคดีต่อไปครับ
เรียกดีๆไม่ยอมเปิดต้องให้ ใช้กำลัง เท่เลยคราวนี้ อืม อ่า